มาดูต่อเรื่องที่ต้องปิดตาใช่ไหม

นอกจากแก้บนยังแก้ร่างด้วย

หลายคนก็อยากจะให้
ลูกหลานตัวเองรอดพ้นถูกไหมคะ

ยังไม่อยากจะให้ไปทำหน้าที่ตอนนี้
เดี๋ยวรอก่อนแบบนั้นก็เลยมีการบนว่า

ได้เหมือนกันมีอาชีพเป็นการรับจ้างเลย
เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าใครทำหน้าที่นี้ค่ะ

มีจังหวะเคาะให้ด้วยตีปี๊บไปด้วย
ดีนะที่คนถ่ายถ่ายจากด้านหลัง

ด้านหน้าก็มีแต่ก็ต้องเซ็นเซอร์เป็นช้างหน่อย

นี่เป็นอาชีพใหม่คือเขารับจ้างนะ
เขารับจ้างในการวิ่งแก้บน

คือเราเห็นเรายังเขินแทนใช่ไหม
แต่คุณลุงบุญชูสุขีทรัพย์อายุห้าสิบห้าปีเนี่ยนะ

แกก็ได้รับจ้างแบบนี้บ่อย

เพราะชาวบ้านหลายคนที่มาขอพรมาบนบานกับพระประธานที่นี่นะคะ
บอกว่าอยากจะให้ลูกหลานรอดจากการจับใบดำใบแดงในการเกณฑ์ทหารเนี่ย
ถ้าหากว่ารอดพ้นแล้วจะให้งิ้วแก้ผ้า

มาแก้ผ้าวิ่งรอบพระประธาน

คือที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะไปขอเรื่องนี้

ดังเรื่องนี้แล้วก็จะมาแก้ผ้าวิ่งแก้บนอะไรนั้น
ดิฉันเห็นใจคุณลุงบุญชูอยู่เด้อ
จริงคุณลุงเขามีหน้าที่ดูแลวิหารหลวงพ่อขาวนี่นะ

แล้วก็ตั้งเขาเรียกว่ายังไง
คือทำงานอยู่ที่ข้างองค์การบริหารส่วนตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนี่แหละ
ก็คือทำหน้าที่ดูแลวิหารแห่งนี้
ก็เลยเอางั้นก็รับจ๊อปเป็นงิ้วแก้ผ้าไปซะเลย
ชาวบ้านบอกว่าคนที่มาบนบานกับหลวงพ่อขาวนี่นะคะ

ในการขอให้ลูกหลานหลุดพ้นนะ

ก็จะมาบนบานกับพระพุทธรูปรูปปั้นสีขาว
ที่ปฏิสถานอยู่ภายในพระวิหารนี้แหละนะคะ

พอสมหวังแล้วก็จะมาแก้บนด้วยตัวเองก็มีบางคนนะ
บางคนก็มาแก้ผ้าวิ่งตอนกลางคืนนะ กลางคืนกลางคืนแต่ว่าถ้าไม่สะดวกก็ให้คุณลุงนี่แหละวิ่งแทนค่ะ
อยากอยากให้ผมเล่นงิ้วแก้ผ้า ที่ความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อขาวเนี่ย
ผมอยู่หลวงพ่อข้าวทุกวัน มาจ้างผมได้
จ้างกันนะครับ อย่าลืมมาจ้างนะครับ

นี่บุญชูครับรับจ้างเล่นงิ้ว
กิ้วกิ้วกิ้วกิ้ว
เข้าใจใช่ไหมว่าทำไมถึงทาหน้าขาว เออแล้วอะไรกิ้ว
เล่นงิ้วไงใช่ไหมทาหน้าขาว ใช่
คุณเป็นหลวงพ่อขาวก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ถ้ามีคนมาบนเรื่องนี้แล้วมาแก้ผ้าวิ่งให้ดูทุกวันทุกวันอะ
พ่อเขาก็อาจจะต้องทำงานเหนื่อยหน่อยให้พรเหนื่อยหน่อย
แต่คนเหนื่อยก็คือคุณลุงนี่แหละ
คุณลุงก็อ้าวยินดีแล้วกันถ้าเป็นความสบายใจของชาวบ้านเนี่ยนะคะ
คือเรื่องราวที่มาเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะ
มีคนไปบนบานไงบอกว่าถ้าไม่ถูกเกณฑ์ทหาร
จะมาวิ่งแก้ผ้าตีปี๊บรอบหลวงพ่อขาว

คือเขาไม่โดนเกณฑ์อาหารจริงอะใช่ฮะ
นับแต่นั้นมาล่ะค่ะเขาก็เลยเอาเงื่อนไขนี้
มาเป็นการบนบานสารเก่ากับหลวงพ่อขาว
ทุกปีก็จะมีคนมาแก้บนแบบนี้เป็นประจำ

ท่าทางจะยิ่งวิ่งยิ่งจะแข็งแรง

ก็เป็นเหมือนอาชีพใหม่เหมือนกันนะ
คือถ้ามันวิ่งกลางวงกลางวัดเออมันสุ่มเสี่ยงอนาจารย์เหมือนกันนะ